ดูหลายพักใหญ่แล้วเนี่ยนะคะไม่ดูพักนี้
ไม่ได้จริงพักพลังประชารัฐนะคะ

การปราศัยเวทีเนี่ยจัดขึ้นที่สนามกีฬาเทพหัสดินนะคะ

เปิดใจประชารัฐรวมใจประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียว
แต่ขอแดดร่มลมตกสักนิดหนึ่ง
แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ

ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินทางมาร่วมเวทีปราศัยในวันนี้หรือไม่นะครับ
แต่เท่าที่เราได้พูดคุยกับแกนนำหลายคนวันนี้ก็ตอบด้วยสีหน้าที่มั่นใจมากขึ้นนะครับว่าค่ำวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนครับ เราจะมีการเตรียมกันนิดนึงนะครับมีเป็นสอง พรรคพลังประชา
จากนี้จะเดินหน้าประเทศไทยอย่างไรต่อไปนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้เตรียมเก้าอี้ไว้รองรับมวลชนประมาณหนึ่งหมื่นที่นั่งครับ
ซึ่งขณะนี้ประชาชนแต่ละพื้นที่ก็เริ่มทยอยเดินทางเข้ามาที่เวทีปลาใสแล้วนะครับ
แกนนำก็ได้ทยอยเดินทางมาที่เวทีปลาใสแล้วเช่นกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก
นายสนทิรัฐสนทิจิระวงเลขาธิการพัก
โดยกำหนดการอย่างเป็นทางการวันนี้จะเกิดขึ้นหลังจากเคารพธงชาติในเวลา สิบแปด นาฬิกาไปแล้วนะครับ
เริ่มจากการเปิดวีดิทัศน์ประมวลภาพกิจกรรมปลาใสทั่วประเทศครับ
จากนั้นนายสนทิรัฐ จะเป็นผู้นำการปลาใสเป็นคนแรกครับ
ตามด้วยนายพุทธิพงศ์ปุณกันในฐานะประธานยุทธศาสตร์กรุงเทพมหานคร
และปิดท้ายด้วยนายอุตมะที่น่าจะขึ้นเวทีในช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าหมัดเด็ดของพรรคพลังประชารัฐที่ทุกคนต้องจับตามองวันนี้
ยังคงอยู่ที่การปรากฏตัวของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชาครับ
ที่ยังต้องลุ้นจนถึงวินาทีนี้นะครับว่าจะเดินทางมาร่วมเวทีปลาใสหรือไม่
โดยคาดว่าอย่างน้อยที่สุดพลเอกประยุทธ์ก็อาจจะปรากฏตัวผ่านคลิปวิดีโอนะครับ
และที่น่าสนใจคือเวทีนี้ได้มีการจัดวางเวทีปลาใสที่ออกแบบมา
เพื่อให้บุคคลที่จะขึ้นพูดบนเวทีสามารถเดินลงมาพูดคุยกับมวลชนได้อีกด้วยครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้แกนนำจะยังไม่ได้ยืนยันกับเรานะครับ
พลเอกประยุทธ์จะเดินทางมาหรือไม่แต่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับการซักซ้อมเวทีปลาใสที่นี่นั้น
ได้มีการเปิดเพลงหยุดตรงนี้ที่เธอครับ

ชอบร้องให้ประชาชนฟังในช่วงการลงพื้นที่หลายครั้งที่ผ่านมาครับ

ผมเจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสนามกีฬาเทพหัสดินครับ
ขอบคุณคุณเจนศักดิ์ด้วยนะคะ บรรยากาศคึกคืนนะ
ใช่แล้วลุ้นอย่างเดียวเลยนะว่าใครจะขึ้นมาร้องเพลงหยุดตรงนี้ที่เธอไม่ไปอีกแล้วใจ